ทีนี้ครอบครัวของนักท่องเที่ยวชาวจีนล่ะ เป็นยังไง บ้าง ใช่ โอ้ คุณแม่ ชาวจีนคนนั้นน่ะ
เพราะว่าตอนแรกทางโรงพยาบาลทางนิติเวศบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลศพให้
จนกว่าจะพร้อมรับศพใช่ไหมคะทางสถาบันนิติเวชวิทยาเนี่ยนะ แล้วมันมีความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อวานสื่อมวลชนก็ไปเกาะติดสถานการณ์ไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
เพราะว่ามีข่าวออกมาตอนแรกว่าญาติของหญิงชาวจีนวัยสามสิบสี่ปี
ที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะญาติจะเดินทางมาติดต่อขอรับศพ
เจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบด้านการมอบศพให้กับญาติ
ก็บอกนะว่าขั้นตอนของเอกสารทางธุรการเรียบร้อยแล้ว
ที่เขาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการจัดการด้านงานศพ
แล้วถ้าเกิดว่าญาติหรือว่าตัวแทนบริษัทมาติดต่อ
สามารถเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตออกจากสถาบันนิติเวศได้เลย
แล้วก็ในการเดินทางมารับศพญาติเนี่ยนะ
ญาติก็อาจจะมาหรือว่าไม่มาก็ได้
เบื้องต้นก็มีแหล่งข่าวบอกด้วยนะคะ
บอกว่าญาติของชาวจีนก็ได้เดินทางกลับประเทศไปแล้ว
เหลือแต่พ่อที่ยังอยู่ในไทย
เพื่อที่จะดูแลญาติอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่ายังมีคนจีนอีกคนนึงคุณผู้ชมจำได้ไหม
เรารายงานนะคะว่านอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
เป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดโดยจะไม่มีญาติไปรับศพด้วย
เพราะว่ามีสถานทูตช่วยกำกับดูแลอยู่แล้ว

แล้วก็ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จีนต่อไปนะคะ
ขณะเดียวกันทางด้านในแพทย์ทศพรเสรีรักษ์
ประธานกรรมธิการสาธารณสุขสภาพผู้แทนรัศดร
ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บค่ะ
ซึ่งเป็นสาวชาวลาวที่เป็นพนักงาน
แต่ว่ากระสุนไม่ได้โดนจุดสำคัญ

ถึงแม้ว่าเคสนี้จะพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ก็ต้องทำกายภาพบำบัดอย่างน้อยก็ครึ่งปีนะคะ

ทางคุณหมอทศพรก็ได้แจ้งกับทางโรงพยาบาล

จะได้นำเสนอต่อคณะกรรมธิการ
ให้ช่วยเรื่องของการเยียวยาต่อไปด้วย
และนอกจากนี้คุณหมอทศพรก็ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาเหมือนกันนะคะ